สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ชูวิทย์ตีแสกหน้านะคะ
เช่นเคยบอกก่อนเราแจกเสื้อเหมือนเดิมนะคะนี่ก็ใกล้จะถึงกำหนดแล้วนะ
วันที่ ห้า ตุลาคมนะคะ เอ้ย วันที่ หก ตุลาคมสิที่เราจะแจกกัน
คุณจะแจกกี่ตัว ผมขอเป็นห้าตัวได้ไหม ก็เราแจกกันวันละสามตัวคุณ
สามตัวน้อยไป เดี๋ยวบอกเออเดี๋ยวผมบอกทางไทยรัฐว่า นี่
ไทยรัฐสามรางวัลน้อยไปขอเปลี่ยนเป็นห้ารางวัลแล้วกัน
เป็นวันละห้าเลยใช่ไหมคะห้าเลยคุณผู้ชมคุณชูวิทย์บอกแล้ว
เพราะฉะนั้นส่งข้อความเข้ามาย้ำว่าส่งเข้ามาทางไลน์นะคะ
จะได้ได้เสื้อกันนะคะเป็นเสื้อตีแสกหน้าที่สำคัญส่งคอมเมนต์มาแล้วเนี่ย
อย่าลืมติดแฮชแท็กตีแสกหน้าด้วย แจกเอ่อห้าตัวใช่ไหมคุณชูวิทย์
ก็ชาวบ้านเขาเจอผมเขาบอกว่าชูวิทย์แจกวันละสามตัวมันน้อยไป
ขอสักห้าตัวละกันอ่านี่นี่เจอกันนะเขาบอกเนี่ยนะ
ต่อหน้าต่อตาเลยก็บอกว่าสามตัวน้อยไปผมบอกโอเค
เดี๋ยวผมจะไปบอกทางไทยรัฐผมคิดว่าไทยรัฐเนี่ยนี่
ใจกว้างอยู่แล้วสองตัวไม่เท่าไหร่หรอก บอกผ่านหน้าจอเลยเพราะฉะนั้นแล้ว
ตั้งแต่วันนี้เลยใช่ไหมคะ ตั้งแต่วันนี้เราแจกเลยวันละ ห้า ตัว ใช่
ส่งข้อความเข้ามาติดแฮชแท็กตีแสกหน้า ส่งเข้ามาทั้งสองทางเลยก็ได้นะ
กันเหนียวจะได้ได้เสื้อกันไปทั่วหน้าแบบนี้ ครับก็เรื่องมาตั้งแต่เมื่อ

ก็คดีใหญ่ ผมก็ต้องพูด นี่ผมอยู่เมืองไทยเนี่ยดีนะ ค่ะ อืม
ทำไมคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม พูดเรื่องทุจริตนี่พูดได้ทุกวันเนี่ย
มันมีเยอะขนาดนั้นเลย มันมีเยอะมากครับเฉพาะเรื่องทุจริตเนี่ย
มีให้ผมพูดได้ทุกวี่ทุกวันและผมก็ยังมีข่าวใหญ่ ข่าวใหญ่อยู่
ของที่เขาใหญ่ ผมทำข้อมูลไว้เรียบร้อย เดี๋ยวจะถามทางสปก.
เพราะเขาส่งจดหมายมาบอกว่าผมไปพูดเนี่ยมันไม่เดี๋ยวจะเป็นการดูหมิน
เจ้า หน้าที่เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะเอาข้อมูลนะครับ โอ้นี่ส่งจดหมายหาคุณชูวิทย์แล้วเหรอ
ว่าที่ตรงไหนป่าเขาใหญ่ตรงไหนเป็นที่สปกนิคม อืม
เดี๋ยวจะบรรยายให้หมดฮะท่านผู้ชมครับที่เขาใหญ่นะฮะ
แต่รออีกหน่อยเพราะว่าอย่างผมถ้าลงมือทำอะไรแล้วเนี่ย
ข้อมูลต้องมีครับผมไม่พูดปากเปล่า

วันนี้เราก็ต้องพูดเรื่องของคดียิ่งรัก
วันนี้ท่านนายกท่านพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิทธิ์
ทั้งสองท่านก็บอกแล้วว่าคุณยิ่งรักอยู่ดูไบ
แต่การอยู่ดูไบถ้าไม่เคลื่อนไหวทางการเมือง
ก็คงทางดูไบเขาขอคือไปอยู่บ้านเขา
ก็ต้องบอกว่าอย่าไปพูดอย่าไปพาดพิงให้เดี๋ยวมันเสียความสัมพันธ์
จะมาก็เฉย ก็ถ้าเงียบไปก็ไม่รู้ว่า อยู่ที่ไหนยังไม่ปรากฏตัว
เช่นเดียวกับบอสวรยุทธ์อยู่วิทยาตอนนี้ก็อยู่ไหนก็ไม่รู้
ซึ่งประเทศไทยเป็นสมาชิกอยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศ
ทีนี้มาดูที่ประเทศไทยก็ปรากฏว่าตำรวจวันนี้ก็บุกไปตามหมายจับ
คือเป็นหมายจับใหม่นะครับท่านผู้ชมครับของคุณยิ่งรักคือ
หมายจับที่ไม่มาฟังคำพิพากษา อันนั้นวันที่ยี่สิบห้าสิงหาออกไปแล้ว
พอวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยาก็คือเมื่อวานออกหมายจับอีกฉบับหนึ่ง
ก็คือหมายจับที่ให้มารับโทษตามคำพิพากษาคือห้าปี
ค่ะนะฮะห้าปีทีนี้หมายอีกอันหนึ่งคือหมายค้น
ค้นที่บ้านดูซิมีหลักฐานอะไรทิ้งไว้ไหม
สิ่งของที่เราหยิบเราใช้เส้นผม ลายนิ้วมือก็ต้องไปหา ลายนิ้วมือ
เพื่อจะมาเชื่อมโยงว่าจะมาเล่นงานพันตำรวจเอกชายฤทธิ์
ก็ตำรวจก็ไปหาหลักฐานนะครับที่บ้านของคุณยิ่งรักวันนี้ก็ไปกันคือตามภาษาแล้ว
แต่ไหนบอกว่าไม่ผิดไงคุณชุวิตไหนบอกว่าก็พาไปก่อนออกหมายจับไม่ใช่เหรอคะ
นั่นน่ะสิครับก็อาจจะผิดเรื่องบอกว่าเรื่องทะเบียนปลอมไง
ทะเบียนหมดอายุทะเบียนปลอมแล้วอาจจะไปเล่นหนึ่งห้า
ซึ่งจริงเนี่ยก็แหมมันลำบากนะคุณมิ้น
เพราะว่าวันนั้นยังไม่มีหมาย
เพราะว่ายังไม่ถึง๒๕สิงหา๒๓

ความผิดไม่ชัดเจน ท้ายสุดมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ
ประเทศไทยเนี่ยคือตอนนี้คุณยิ่งรักล้มแล้วใช่ไหม อืม

เขาบอกว่าอะไรนะสุภาษิตไทย

แต่ประเทศไทยก็คนล้มต้องกระทืบซ้ำนะครับ
มันเป็นอย่างนี้แหละครับเพราะว่าวันนี้ก็ต้องไปค้นที่บ้านแล้ว
ค้นที่บ้านไปดูซิหลักฐานยังไงมาหาจุดเชื่อมโยงนะ
แต่จริงก็ไปตั้งเป็นเดือนกว่าแล้วล่ะ

ก็ต้องไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามแล้วไม่ใช่เหรอ

ทีนี้เรามาคุยเรื่องคดีกันดีกว่า

คือมิ้นท์จำได้ว่าคุณชุวิตบอกว่า
คุณยิ่งรักเนี่ยน่าจะโดนหนักเพราะว่าดูจาก
คุณบุญทรงจากหลายคนที่โดนไปสามสิบสี่สิบกว่าปี

ชาวบ้านก็ถามครับเขาถามว่าเอ๊ะทำไมคุณบุญทรงเนี่ยโดนสี่สิบสองปี
และทำไมคุณยิ่งรักโดนห้าปี
ทีนี้ผมก็ต้องบอกก่อนแล้วครับผมก็จะเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง
คุณบุญทรงโดนไปสี่สิบสองปี
นะครับคุณยิ่งรักคุณยิ่งรักโดนห้าปี
ปี นะครับอ่าสี่สิบสอง ปี สามสิบหก ปี ห้า ปี ต้องไล่ให้ฟังก่อนว่ากรณีคุณยิ่งลักษณ์นั้นสารลงในเรื่องมาตราหนึ่งห้า
ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะครับเหมือนกับเป็นผู้บังคับบัญชา
ถ้าผมเล่าให้ชาวบ้านฟังผมก็ต้องเปรียบเปลยเปรียบเสมือนคุณบุญทรงเนี่ยกำลังฆ่าคน
สมมุตินะกำลังฆ่าคนนะครับมีชาวบ้านตะโกนบอกร้องตะบอกมีการจะฆ่าคนจะฆ่าคนนะครับ
ร้องกันตั้งแต่ปากซอย ก็คือบรรดาสื่อมวลชนที่ศาลบอกนะฮะ
สื่อมวลชนฝ่ายค้านนะองค์กรกลางต่างๆสตงปปช ร้องเรียนรายงาน
บอกแล้วไอ้จำนำข้าวจำนำข้าวนะข้าวจีทูจีมันเจ๊
ก็เปรียบเสมือนคุณบุญทรงกำลังจะฆ่าคนล่ะครับ
ไม่มีไม่มีคนตายไม่มีการแทงนั่นคือสิ่งที่ผมเปรียบเปลยนะ
นี่คือความหมายของการปล่อยประละเลยใช่ไหมคะ
คุณยิ่งรักไม่ได้ไปร่วมกระทำด้วยกับคุณบุญทรง
แต่คุณบุญทรงทำเอาทำเอา
แยกเป็นฝ่ายปฏิบัติคนปฏิบัติคนลงมือ

คุณบุญทรงโทษหนักเพราะคุณบุญทรงมีหน้าที่

คุณบุญทรงเป็นคนที่เซ็นสัญญา
ฝ่ายค้านก็มีการอภิปราย

สตงปปชองค์กรต่าง

แต่คุณยิ่งรักแกไม่ฟังแกบอกว่ายังจริง

คือมีเป็นเจ้าหน้าที่
อันนี้ตรงคือเป็นเจ้าหน้าที่

นะครับ คุณบุญทรงโดน สี่สิบสอง

กันอันนี้เท่ากัน
คุณยิ่งลักษณ์ในฐานะที่เป็นผู้กำกับดูแล
รับรู้แต่ไม่ห้าม

ปล่อยให้เกิดอันนี้คือที่หนึ่งห้าเจ็ดครับ
อันนี้คือ หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ด โทษ หนึ่งถึงสิบ ปี
สารตัดกลางครับลงห้าปี
ในกรณีอย่างนี้ก็มีคนสับสน
ว่าเอ๊ะทำไมสารมาลงมาแปดต่อหนึ่ง
คือแปดเสียงมีการลงมติสองครั้ง
ครั้งแรกมีสารท่านอยู่เก้าท่าน

มติแรกก็คือว่าจะถามว่าผิดตามฟ้องหรือไม่

มีแปดท่านบอกว่าผิดอีกหนึ่งบอกไม่ผิด
เมื่อมีเสียงส่วนมากเห็นเป็นอย่างนั้นแล้ว
ก็มีมติครั้งที่สองว่าถ้าผิดแล้วจะลงกี่ปี
อันนี้คือ เก้าสิบ ฮะ เอก

หนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งเขาลงแปดหนึ่ง

ก็เลยงงว่าตกลงไม่ตรงหรือยังไง
นี้ผมก็ชี้แจงแถลงไขให้เห็นว่า

ผู้พิพากษาทั้งสิ้นเก้าท่าน
ในสารดีกาก็พิจารณามติแรกก็คือถามว่าผิดตามฟ้องหรือไม่
ก็มีแปดท่านเห็นว่าผิดนะฮะหนึ่งท่านเห็นว่าไม่ผิด
เมื่อเสียงส่วนมากเห็นว่าผิดแล้ว
ก็มีการลงมติครั้งที่สองว่าถ้าอย่างนั้นแล้วจะลงกี่ปี
ก็เห็นพ้องต้องกันหมด เห็นพ้องต้องกันนะฮะว่าลงกะห้าปี
ปีเพราะคุณยิ่งรักกำกับดูแล
รับรู้รับทราบแต่ไม่รับแก้ไข

ส่วนที่ว่าเป็นเรื่องของการจำนำข้าวอันนั้นไม่ผิด
เพราะสารยังรับฟังไม่ได้ว่าการจำนำข้าว
ซึ่งมีข้าวเสื่อมคุณภาพข้าวเน่า
ข้าวเก็บเกินข้าวขายหมุนเวียน

ในฐานะที่เป็นผู้ควบคุมนโยบายนี่มีความผิด

ทีนี้คนก็สงสัยแล้วครับเดี๋ยวผมต้องพูดในเบรกถัดไป

ตรงนี้ไขข้อข้องใจว่าทำไมคุณยิ่งรักโดนแค่ห้าคนอื่น

ตรงนี้น่าจะเข้าใจตรงกันแล้วแต่ช่วงหน้า

ชูวิทย์ตีแสกหน้า
คุณมิ้นครับผมพูดไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ
เกี่ยวกับรายละเอียดที่ผมพูดเนี่ย

เพราะชาวบ้านเขาฟังแล้วเข้าใจ
อันนี้ผมก็จะพูดให้อันนี้เข้าใจแล้ว
ทำไมคุณบุญทรงโดน สี่สิบสอง สามสิบหก และ ห้า
เพราะฉะนั้นก็เท่ากับสละสิทธิ์ในการอุทธรณ์

ว่าการอุทธรณ์จะต้องมาปรากฏตัว

มาปรากฏตัวรัฐมนุนใหม่กำหนดแล้ว
ว่าถ้าเกิดผิดเนี่ยเวลาที่จะอุทธรณ์
ต้องมาด้วยตัวเอง

ได้ เรียบร้อย ได้เพราะอยู่ในคลองเปรม
คุณภูมิอยู่คลองเปรมไม่ได้หลบหนี
แต่คุณยิ่งลักษณ์ไม่มาปรากฏตัว
ดังนั้นคุณยิ่งรักไม่มีสิทธิ์ที่จะอุทธรณ์ครับ
สารดีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ฟังชื่อบอกสารดีกาเอ๊ะแล้วมันอุทธรณ์ได้หรือชูวิทย์
ได้ครับพระราชมนูลรัฐมนูลฉบับใหม่ปีหกสิบเนี่ย
นุญาตให้สามารถจะอุทธรณ์ได้
นะฮะดังนั้นตรงนี้ part นี้จบฮะ
ผมอธิบายให้ฟังว่าทำไมห้าปีแล้ว
ทีนี้ลงไปดูสิครับว่าไอ้ที่ศาล
ได้วินิจฉัยเนี่ยนะครับมันหมายถึงอะไร
มันมีสองคำครับที่ผมพูดไว้
ก็คือการจำนำข้าวจำนำข้าว
จำนำข้าวซึ่งเป็นนโยบาย
อีกอันหนึ่งคือระบายข้าว
นะฮะคือสองนี่คือสองประเด็นนะฮะ
ที่ว่าสารท่านลงคุณยิ่งรักห้าปีเนี่ย
มันไม่ใช่เรื่องของการจำนำข้าว
การจำนำข้าวเนี่ยสารไม่ว่า

พบว่ามีข้าวเสื่อมคุณภาพมีข้าวเน่า
มีข้าวที่เอาไปหมุนเวียนในตลาด
แต่สารไม่ได้ลงฮะสารดีกาเมื่อวานไม่ได้ลงคุณยิ่งรักห้าปี

เพราะว่าศาลบอกว่ายังฟังไม่ได้
ตอนแรกที่หลายคนคือเชื่อว่าคุณยิ่งรักเอง

เพราะว่ามูลค่าความเสียหายมันเยอะมาก

ปรากฏว่าไม่ใช่เลยไม่ใช่ครับ
แม้ว่าสารจะชี้แจงแล้วว่ารู้ว่ามีการเสื่อมคุณภาพ
มีข้าวเน่ามีปัญหาอะไรต่าง
องค์กรต่างก็ได้มีการแจ้ง
นักวิชาการมีการพูดถึง
แต่เนื่องจากนโยบายจำนำข้าวเนี่ย
เป็นนโยบายของคุณยิ่งรักของพักเพื่อไทย
การจำนำข้าวเนี่ยยังฟังไม่ได้ว่าจำเลยเนี่ย
ก็คือคุณยิ่งรักเข้าไปเกี่ยวข้อง
เพราะว่ามีการทำงานในระดับปฏิบัติการ
คุณยิ่งรักไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้อง
แต่ไอ้ที่มีปัญหาที่ไปลงคุณยิ่งรักห้าปี
นะครับห้าปีเนี่ยคือเรื่องของการระบายข้าวครับ
ซึ่งสารชี้แจงไว้ชัดเจนว่าการเรื่องระบายข้าว
เป็นเรื่องที่คุณบุญทรงในขณะที่เป็นรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย

ซึ่งปรากฏว่าบริษัทกวางตรงกับหายหนำ
ก็คือสองบริษัทที่เป็นของจีนที่อ้างว่าเป็นของรัฐบาลจีน

จริงเป็นบริษัทข้าวในระดับมณฑลเท่านั้นเอง

ท้องถิ่นนั่นแหละครับเพราะว่าจีนเนี่ยมีเป็นประเทศที่กว้างใหญ่ภายศาล

ถ้าเกิดเป็นรัฐบาลจีนเนี่ยมันต้องคอฟโค
ข้าวกับประเทศไทยอยู่บ่อย
ทีนี้ก็ปรากฏว่ามันไม่จบแค่นั้นนะครับเพราะถ้าแค่นี้ก็ยังลงไม่ได้

ราคาต้องมิตรภาพใช่ไหม อ้าวก็เป็นจีนกับไทยอะ อืม
ประเทศกับประเทศรัฐบาลกับรัฐบาลซื้อกันจะขายแพงได้ไงต้องขายถูก
ราคามิตรภาพต้องขายถูก ราคาถูกนะครับ
ดังนั้นเมื่ออ้างว่าจีนมาซื้อข้าวไทยในราคาถูก
เพราะว่าเป็นรัฐบาลต่อรัฐบาลก็เป็นราคามิตรภาพราคาถูก
แต่จริงเนี่ยจีนไม่ได้ไปสักเม็ดหนึ่งเลย
ข้าวประเทศจีนบอกว่าไม่ได้ไปสักเม็ดหนึ่ง
เพราะว่าไอ้ราคาถูกเนี่ยมันย้อนกลับมาขายในประเทศไทย

แต่การขายให้กับคนไทยเนี่ยมันดันผ่านใครครับ
บุคคลสำคัญที่โดนไปด้วย
เสียเปียงเสียเปียงสยามอินิงก้า นะ เป็นเจ้าของบริษัทเอกชน
เล่นมาขายไทยบอกว่าอ้างจะขายจีน
ไปขายจีนราคาถูกราคามิตรภาพ

ก็เพราะว่ามันมีอุปสรรคกับอุปทานเทียม
อุปสงค์อุปทานนะเหตุผลเพราะอะไรฮะ
ก็ลื้อเอาข้าวไปหมดแล้วอะจีนอะ

ก็เลยวนกลับมา แพง ราคา แพง
เห็นไหมอุปสรรคกับอุปทานเทียมนะครับ
ก็ปรากฏว่าย้อนกลับมาขายประเทศไทยในราคาแพง

เริ่มตั้งแต่แบบจำนำรอบแรกสุดใช่ไหมคะ
แล้วก็บอกว่าจะเอาข้าวส่วนนี้ไปขายกับรัฐบาลจีนให้
เอาเงินให้ชาวนาเยอะเพิ่มช่วยเหลือไป
สุดท้ายวนกลับมาใหม่แบบนี้เหรอ
มาขายไทยฮะขายไทยกันเอง

ปรากฏว่าไทยก็ซื้อของแพงจากเสียเปียงล่ะครับ

ทีนี้ได้เงินแล้วมันไปตกกับใครล่ะครับ

วนเวียนกันอยู่ที่ที่เขาบอกว่าเป็น
อะไรนะประธานอนุกรรมการก็คือคุณบุญทรงก็เป็นนะฮะ
ต่อมาก็มาเป็นคุณภูมิเป็นนะฮะ
เป็นแล้วก็มีการตั้งคณะกรรมการนะฮะ

คุณบุญทรงตั้งคณะกรรมการตรวจสอบ
ปรากฏว่าคณะกรรมการตรวจสอบก็เป็นคนในกระทรวงพาณิชย์

ซึ่งเป็นรัฐมนตรีเป็นเจ้ากระทรวง

สารวินิจฉัยนะครับไม่ใช่ผมชูวิทย์พูดเองนะ
ก็ปรากฏว่าเมื่อเอามาขายแล้วเสียเปียงได้ประโยชน์

นะฮะก็มีค่าคอมมิชชั่นค่าอะไรต่างเนี่ย
ตกไปทอดไปถึงใครก็แล้วแต่
มีการจ่ายแคชเชียร์เช็คเป็นแคชเชียร์เช็คในธนาคารในประเทศไทย

มีการเปลี่ยนแปลงสัญญาอยู่หลายครั้งหลายครา
เช่นขายไปแล้วจีนบอกเฮ้ยจีนไม่เอาแพงอ้าวก็ลดราคา
ลดราคาไว้หน่อยลดราคาอีกหน่อยเสร็จก็ไม่เอา
ไม่เอาไปเอาไม่เอามาก็เลยวนมาขายในไทยนี่แหละครับ
เพราะว่าตอนนั้นข้าวไทยขาดตลาดไม่มีไม่มีข้าว
เพราะว่าไปส่งจีนหมดอ้างว่าไปส่งจีนหมด
จีนไม่ได้เอามาเวียนขายไทยเสี่ยเปียงเป็นคนจัดการสยามเอนิงก้า
หลังจากนั้นแล้วเรื่องราวของการระบายข้าวเนี่ย
ก็ตามออกมาล่ะครับเป็นข้าวเน่าบ้างข้าวเสื่อมบ้าง
ข้าวเก็บไว้ในโกดังเสียค่าเช่าที่บ้าง
ใดก็แล้วแต่เป็นมูลค่าหลายแสนล้านบาท
ผมเปรียบเทียบให้แล้วใช่ไหมว่าทางคุณบุญทรงเนี่ย
คุณบุญทรงกับคุณภูมิแทงเอาแทงเอาไอ้ชาวบ้านก็ตะโกน
ตายแล้วตายแล้วคุณจรรย์ตายแล้วเนี่ยแทงกัน
คุณยิ่งรักก็ยืนดูอ๋อไม่เห็นมีแทงเลยนี่ไหนอะไหนไหนแทงอยู่ไหน
ลักษณะแบบเดียวกันกับที่ผมพูดเปรียบเปลยล่ะครับก็คือ
คุณยิ่งรักแม้นจะไม่ได้เป็นผู้กระทำการลงมือแบบเดียวกับคุณบุญทรง
เพราะเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์มีหน้าที่ในการควบคุมกรม การค้าต่างประเทศโดยตรงอืม
คุณยิ่งรักดูคุณยิ่งรักไม่พูดบอกว่าไม่เห็นมีการแทงกันนี่
ไม่มีนี่จนกระทั่งแทงเน่าเอาไปฝังก็คือข้าวเน่าแล้ว
คนเอาไปฝังเรียบร้อยแล้วคุณยิ่งรักก็ยังยืนการบอกไม่มี
ไม่มีก็ไม่เห็นมีอะไรนี่ศาลก็เลยมองเห็นว่าคุณยิ่งรักเนี่ยละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
ทีนี้ถ้ามองในแง่ที่ถ้าเปรียบเทียบที่คุณชุวิตเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่

นั่นคือกฎหมายที่เป็นตัวการกับตัวสนับสนุน
สารไม่ได้ดูตรงนั้นการฟ้องเนี่ยอายการฟ้องในข้อหาละเว้นคือหนึ่งห้า
ซึ่ง หนึ่งห้าเจ็ด เนี่ยมีโทษ หนึ่งถึงสิบ ปี หนึ่ง ปีก็ได้สูงสุด สิบ ปี ศาลลงกลางครับศาลลง ห้า ปี อืม
กรณีคุณบุญทรงคนละอย่างกันคุณบุญทรงมีหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่นะครับหนึ่งห้าหนึ่งเลยครับ
เจ้าหน้าที่โดยตรงเลยมีหน้าที่รับผิดชอบและยังเข้าข้อหาหัวอีก
คือหนักทั้งนั้นที่คุณบุญทรงโดนกับภูมิโดนหนักทั้งนั้น
ธิบดีต่างมีหน้าที่โดยตรงจะไม่รับรู้ได้ยังไงว่าข้าวมันไม่ได้ไปจีน
สักเม็ดหนึ่งเลยข้าวมันวนมาขายในไทย
ก็มีการพูดกันนะฮะจนกระทั่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย
ส่วนเรื่องจำนำข้าวไม่เกี่ยว
เมื่อเป็นนโยบายแม้ว่ามีความเสียหาย
ก็เป็นการเรื่องปฏิบัติคุณยิ่งรักในฐานะประธานกขช.
ก็มีการแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะในแต่ละเรื่องแต่ละ
เรื่องไปเพราะฉะนั้นศาลก็ยังไม่สามารถฟังได้ว่า
คุณยิ่งรักมีความผิดในข้อหาจำนำข้าว
แต่เรื่องระบายข้าวนี่เรียบร้อยครับ
อันนี้คือสารพิจารณาตามกระบวนการปกติถูกไหมคะไม่ได้ไม่ได้

ไม่ครับคือสารเนี่ยดีการเนี่ยเป็นเรื่องของการไต่สวน
คือการใช้หลักการในการพิจารณาเนี่ย
สารอาญาทั่วไปในใช้หลักการคือการกล่าวหา
คุณมิ้นครับคุณมิ้นไปแจ้งความ

สารก็เหมือนกับเปล่าบุญจิ้นไม่รู้
เอาสิ่งที่มาพิสูจน์ซินะครับ

เสนอหลักฐานมาซิว่ามีคนทำร้ายคุณจริง
แต่กรณีของสารอาญาสามารถที่จะไปไต่สวน
หมายความว่าสามารถที่จะเข้าไปเรียกข้อมูลได้เลย
ข้อมูลจากที่ไหนข้อมูลนี้
สารสามารถจะเรียกเอามาดูเองได้เลย
โดยที่ไม่ได้เอาพยานหลักฐานมาเสนอ

สวนก็คือการไต่สวนนะครับ
นั่นคือกล่าวหาคือค่อนข้างที่จะละเอียด
ในกรณีของสารดีกาเนี่ยยังไม่จบเท่านั้นฮะ
คุณมิ้นครับเรื่องเกี่ยวกับทุจริตเนี่ยซึ่งผมเนี่ยไม่พูดไม่ได้

เพราะฟังดูแล้วเนี่ยมันช่างสงสารประเทศไทยนะครับ
คือคดีของอดีตประหลัดกระทรวงคมมนาคม
ประหลัดคุณว่าประหลัดกระทรวงคมนาคมเนี่ยใหญ่ไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่ ใหญ่นะคะ เพราะมันคือขนส่งทั้งหมดการเดินทางทั้งหมดทุกเส้นทาง ใหญ่ไม่ใหญ่
เอาอย่างนี้ละกันเอาแค่ประหลัดเนี่ย
หลัดคือผู้ที่สูงสุดของข้าราชการประจำ
คนที่จะไต่เต้าไปให้ถึงประหลัดกระทรวงมีหนึ่งเดียวเท่านั้น
คนที่ขึ้นไปสูงสุดของข้าราชการทุกคนก็หวังจะเป็นประหลัดทั้งนั้นแหละครับ
ประการที่สองกระทรวงคมนาคมด้วยโอ้โหใหญ่ไม่ใหญ่

แล้วถูกป้นบ้านเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง

ชูวิทย์ตีแสกหน้า

ปลัดกระทรวงคมนาคมโดนปล้น บ้านเนี่ย คุณ มิ้นครับ

เป็นข้าราชการอันดับหนึ่งสูงสุด

ทั้งกรมทางหลวงทั้งโอ้โห
ทุกอย่างที่เป็นการเดินทาง ที่เป็นการคมนาคมอะอะไรอะเครื่องบิน เครื่องบินเรือรถรถไฟฟ้ารถใต้ดิน
นาคมทีนี้ปรากฏว่ากระทรวงนี้เนี่ย

กำลังจะจัดงานแต่งงาน

ว่าบ้านตัวเองถูกโจรปล้นโจรเข้ามาหกคนนะเข้าไปปล้นเอาเงินไปได้
เงินเท่าไหร่โอเคเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง
ภายหลังตำรวจไปจับตัวโจรทั้งหมดหกคนมาได้มาสอบสวนมาให้การขึ้นชั้นศาล
โจรทั้งหมดบอกว่าเข้าไปในบ้านเนี่ยกินคลุกคลุ้งด้วยเงิน
ใช้คำนี้คลุกคลุ้งด้วยเงินกินเงิน

เคยได้ได้กลิ่นเงินไหม กลิ่นธนบัตรนี่ กลิ่นธนบัตร

ซึ่งเงินต่างเหล่านี้แน่นอนครับมาจากเงินทอนนะฮะ

ทอนก็ถ้าเกิดมีโครงการเนี่ยก็มีเงินทอนมา
ร้อยทอนแปดสิบนะฮะอย่างที่บอกนะฮะ

โอ้โห เงินคอมคอมมิชชั่น

เอามาเท่าไหร่ก็เท่านั้น นะครับ เป็นประหลัดหรือเป็นเซลล์เนี่ย
ทีนี้เอาล่ะครับไม่ว่ากันนะฮะ
ทีนี้ปรากฏว่าณวันนั้นเนี่ยโจรนะฮะ
โจรเขาบอกว่าเขาได้ไปเนี่ยร้อยล้าน

ปรากฏว่าเอามาคืนเนี่ยตำรวจตามมาคืนได้เนี่ย
ประมาณสิบหกล้านนะครับ

เฮ้ยมีแค่ห้าล้านเอง ปรากฏว่าตัวเลขไม่ตรง
โจรบอกว่าเอาไปร้อยหนึ่งตำรวจเอามาคืนได้สิบหก
ประหลัดบอกว่าเอาไปห้านะฮะ
ทั้งหลายทั้งปวงจวบจนปัจจุบันเรื่องมาผ่านมาหลายปี
นะฮะเมื่อประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้ว
สารลงชาวบ้านก็สงสัยเอ๊ะทำไมสารลงแค่สิบเดือน

สารเดียวกันนี่แหละครับสารอะไรครับ
สารดีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง

ไม่ใช่นักการเมืองนี่เป็น ข้าราชการ เออ
ทีนี้มันไปเข้ากรณีของพระราชบัญญัติของปปชปปช.
ก็ให้กรณีนี้ไปขึ้นกับสารดีกาแผนกคดีอาญานักการเมือง
เพราะว่ามีตำแหน่งที่สูง ระดับ อธิบดีขึ้นไปล่ะครับ อ๋ อ
ทีนี้ตรงนี้ตรงสำคัญ

อย่างนี้ครับมีสองเรื่องนะฮะเรื่องแรก
มีข้อหาว่า ร่ำรวย

นะส่อไปในทางทุจริต ส่อไปในทางทุจริตแหม ทาง
ภาษาทางกฎหมายนี่ต้องจำนะร่ำรวยผิดปกติไอ้ข้อหานี้
ร่ำรวยไหม รวยไหม รวยค่ะ เอ๊ะปกติประหลัดนี่ข้าราชการที่เป็นประหลัดนี่เงินเดือน
แปดหมื่น แต่มีห้าล้านนะตามที่เขาบอกเขาบอกตั้งห้าล้าน เอาลูกไปเรียน

เขาบอกว่าปปชก็ไปนับนะฮะ
อยู่มาตั้งแต่ไหนกี่ปีกี่
เท่าไหร่ค่าใช้จ่าย เดือนละแปดหมื่น
ไหนมันมีเงินตั้งสิบหกล้าน

เพราะว่าโจรไปอยู่อพาร์ทเมนต์

อยู่เป็นเดือนดูการเข้าออก
แล้วมันลงมือวันที่ลูกประหลัดแต่งงาน

มันได้เงินมามันบอกว่าเงินคลุกคลุ้ง
เป็นร้อยล้านแต่เอามาคืนสิบหกล้าน
ไม่รู้ใครอมใครแล้วกันงานนี้
หลัดก็ยืนการบอกเฮ้ยผมมีห้าล้านเอง

เออร่ำรวยผิดปกติส่อไปในทางทุจริต
หาได้ไหมว่าผมทุจริตอะไร

มันแค่ส่อ ไม่ผมมีเงินเยอะ

อมจากไหนค่าคอมคอมใคร

บอกมาเลยพยานไหนโครงการอะไร

ก็เลยเข้าข้อหาว่า

รายการทรัพย์สินอันเป็นเท็จ

อันนี้เนี่ยร่ำรวยผิดปกตินะครับ
แจ้งบัญชีทรัพย์สินอันเป็นเท็จ

มีตั้งหกสิบสี่ล้านชี้แจงไม่ได้

สารชั้นต้นสารแพ่งยึดของประหลัด สี่สิบหก ล้าน
พอมาที่อุทธรณ์เฮ้ยสิบห้าล้านต้องรวมด้วย
เลยกลายเป็นหกสิบห้าล้าน นะ อืม
วันนี้สารแพ่งยึดเงินร่ำรวยผิดปกติวัตถุจริต
แต่เนื่องจากว่ายังไม่รู้ว่าทุจริตจากโครงการไหน

ตอนนี้อยู่ที่รอดีกาอยู่
รอดีกาอยู่ว่าดีการจะลงว่าไง
แต่เนื่องจากเป็นสารแพ่งมันไม่มีโทษจำ
แต่ในกรณีแจ้งบัญชีอันเป็นเท็จ

เพราะว่าการรายงานเนี่ยบัญชีทรัพย์สินนั่นนอกจากนักการเมืองแล้ว

ว่ามีนักการเมืองที่บ้านอยู่แถวอ่างทอง
ที่โดนยึดบ้านไปบ้านไม้สักทั้งหลังสิบหกล้าน
สารก็ลงฮะแต่นั่นจะไม่ใกล้กระทำความผิดมาก่อน
สารก็เลยให้รอแล้วก็ให้ยึดบ้านนะฮะ
หลังก็ยังมาโอ้อวดพูดเรื่องทุจริตอีก
ทั้งที่โดนตัวเองก็โดนข้อหานี้
ก็ปรากฏว่าอันนี้แล้วทำไมมันโดนสิบเดือนล่ะชูวิทย
ไหนบอก สูงสุดหก เดือน แล้วทำไม ศาลลงล่ะ

ร้อยล้านมันเยอะฮะที่สำคัญก็คือว่า
โดนหกเดือนแต่เนื่องจากมีห้ากรัมล่ะครับ
กรรมละเหลือสองเดือนคูณสองก็เลยสิบเดือน
เพราะอะไรถึง๕ก็เพราะว่ารับตำแหน่ง๕
เป็นประธานบอร์ดการบินไทยเป็นประธานบอร์ดนู้นบอร์ดนี้
บวกไปหมดเลย แจ้งความรายงานอันเป็นเท็จหมด
ก็โดนไปกรรมละสองเดือนสองเดือน

แต่เนื่องจากสารดีกาตามใหม่ใช่ไหมอุทธรณ์ได้
อุทธรณ์ได้ ก็เลยประกันตัวเพราะสารเห็นว่าโทษสิบเดือนเอง
มันคงไม่โง่หนีหรอกนะ
ก็ให้อุทธรณ์นะครับ
ส่วนของคุณบุญทรงโอ้โหน้ำมันสี่สิบสองปี
คงจะไม่ไหว นะครับไม่ไหวมึงก็เลยยังไม่ให้นะฮะ

แหมประเทศไทยเนี่ยมันดีหนักหนานะคุณนิว
ผมทำรายการนี้เรื่องทุจริตเนี่ย
ให้ผมพูดได้ทั้งปีทั้งชาติล่ะครับนะฮะ

นี่ยังไม่จบที่ผมเกริ่นไว้เรื่องเขาใหญ่
ข้อมูลผมเนี่ยต้องใส่เซฟปิดไว้นะ
ผู้เกี่ยวข้องเยอะนะครับ

เดี๋ยวผมก็เอามาพูดให้ท่านผู้ชมฟังอีกแล้วครับ
โอ้โหคุณผู้ชมงั้นต้องรอติดตามเลยนะคะ
แต่ว่าอันนี้วันนี้วิเคราะห์ให้ฟังเพราะว่าเชื่อว่าหลายคนยังยัง
สับสนแล้วก็ยังไม่เข้าใจในเรื่องกระบวนการศาล

ทำไมผลลัพธ์ผลการพิพากษาถึงออกมาเป็นแบบนี้
อันนี้แจกแจงให้เข้าใจตรงกันแล้วนะคะ